มาค่ะมารวมกันตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องมูเตรูเนี่ยอ้าวไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ
เรื่องของแบบนี้นะใครไหว้ใครได้พรไปก็เรื่องของเขาคุณผู้ชมค่ะ
แต่นี่เรื่องของเราหลิวอาจารยาคนนี้บอกเลยว่า
มูหนักมากมูเตลูหนักมากมีความเชื่อสุดนะคะ
หลิวเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะ
เพราะการทำบุญเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข
เวลาไปทำบุญเนี่ยก็จะมีบ้างนะที่จะมาเรื่องมูเตลูเนี่ยก็ต้องมี
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เธอเชื่อ
เพราะว่าหากใครจำได้ว่าเธอเนี่ยเคยห่างหายจากวงการไปนานกว่า สาม ปี
เนื่องจากถูกดองผลงานค่ะทำให้ช่วงนี้เธอใช้วิธีบำบัดความรู้สึก
การเดินสายทำบุญก็แล้วกันเข้าวัดไปเลย
สวดมนต์ทุกวันไม่มีขาดค่ะพร้อมกับขอพรให้เธอเนี่ยกลับมามีผลงาน
แล้วก็เป็นที่ยอมรับของแฟนเพลงอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เธอขอเนี่ยมันสมหวังที่ขอดั่งใจไว้เลย
แล้วก็เร็วนี้ค่ะเธอก็เตรียมจะปล่อยผลงานเพลงใหม่
ที่มีชื่อว่าแค่นี้แหละ
แล้วก็เชื่อไม่เชื่อเรื่องมูเตลูขนาดไหน
เรื่องเธอเนี่ยปล่อยซิงเกิลนะเพราะมีหมอดูเนี่ยนับถือเนี่ยที่เธอนับถือเนี่ยทักไว้

ที่สำคัญเนี่ยเตรียมบินไปรำถวายปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมมา
ที่วังนาคินคำชโนธด้วยจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เพื่อขอพรให้ซิงเกิ้ลใหม่ของเธอเนี่ยปังจ้า
เรื่องการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญขอพรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำกันอยู่แล้ว
หลิวก็เลยค่อนข้างเชื่อ ถ้าเกิดที่ไหนแบบศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปรำถวายปู่ ที่ไหน ไม่ได้บนบานค่ะ
แต่ว่าเราจะไปรำถวายเลย แล้วก็ไปขอพรเพื่อแบบให้ให้ เปิด
เราสวดมนต์ไหว้พระอะไรต่าง

ไม่ใช่ว่ามูแล้วไม่ทำอะไร

มูแล้วก็ต้องทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดี
เออนะคะก็ถือว่าช่วยเสริมส่งกันไปแล้วกัน

ของเพลงฮิตนะคนนี้สะพ้ายนายกหลายคนคงจำกันได้
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะพ้ายนายก
แต่ถ้าฟังพวกเราสามคนร้องตอนนี้ก็ฝันร้ายกัน
ไปก่อน ใช่
ก็ติดตามผลงานของคุณหลิวกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ